เอาไปที่เรื่องของแท็กซี่กันต่อเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ชัดเจนค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะบอกว่าอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับพี่กลุ่มแท็กซี่
โบกทีละคันเลยนะคะโบกเพื่อเอาเงินให้พี่แท็กซี่คันละสามร้อยบาทค่ะ

สวยแล้วน้ำใจยังงามอีกด้วย
โบกรถปุ๊บเปิดกระจกยื่นให้เลย
ร้อยบาทสังเกตประโยคที่เธอพูดเอาไว้กินข้าวนะพี่
ประโยคนี้ผมว่าผมว่าคนขับแท็กซี่หลายคนที่รับเงินไป
พอออกมาแล้วผมว่าบางคนน้ำตาไหล
เพราะวันทั้งวันอาจจะยังหาเงินไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยวิ่งรถตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น

เราจะต้องเสียเวลาขับรถไปทั่วกรุงเทพเนี่ยนะคะ
คือนอกจากจะช่วยคนขับรถแท็กซี่แล้วก่อนหน้านี้
ขาดรายได้ในช่วงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปเหมาเลยเหมาหมดเลยแล้วเอาไปแจกต่ออีกด้วย คือช่วงนี้ก็มีคนทำลักษณะแบบนี้หลายท่านหลายท่าน เราขอบคุณ ดีนะ
มานะโอกาสนี้ด้วย อาจจะไม่ใช่คือไม่ได้เอามาเผยแพร่ทุกคนนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
การทำความดีเพื่อสังคมต่อไปแบบนี้นะคะหลายคนรวมถึงพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณน้ำใจคุณปูเป้และคนในโลกโซเชียลมีเดียเขาอวยพรนะคะ
ความมีน้ำใจครั้งนี้ขอให้ย้อนกลับไปสู่ครอบครัวของคุณปูเป้ให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
หลายคนขอบคุณเธอในฐานะที่ช่วยทำให้สังคมไทยน่าอยู่ค่ะ คนมีช่วยได้ก็ช่วย
ใช่ค่ะ ได้เห็นภาพแบบนี้อิ่มใจจริงนะคะ สู้แล้วกันนะครับ
น้ำใจของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ที่ไหนในโลกเหมือนกันนะคะ